คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ทุกวันนี้มีคนฆ่ากันรายวัน

มองหน้าไม่ได้บีบแตรไม่ได้

กินข้าวเสียงดังก็ไม่ได้
ล่าสุดเปิดเพลงไม่เพราะฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้

อีกคนนึงอยากฟังเพลงกะเหลี่ยงอีกคนนึงไม่อยากฟังอยากฟังลูกทุ่ง
มันไม่เพราะเอาปืนยิงเพื่อนตายเลย
ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวงเล่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณท้ายหมู่บ้านถ้ำเสือนะฮะตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตำรวจเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแล้วก็กู้ภัยกู้ชีพพระธาตุ
ไปพบศพในขาวภาษาสินชัยอายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปกระสุนเข้าที่หน้าอกพอดีหนึ่งนัด
เลือดกระจายเต็มตัวเสียชีวิตแล้วก็มีปืนวางอยู่ข้างข้างกระท่อม
แล้วก็ไปพบกับนายอิลุยอายุหกสิบห้าปีเป็นชาวกะเหลี่ยงสัญชาติพม่า
รอมอบตัวอยู่ใบหน้าแบบเรียบเฉยมากเหมือนไม่รู้สึกอะไรนะ
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืน
กลางดึกที่ผ่านมา ผู้ตายเนี่ยในขาวเนี่ย พร้อมด้วยนายจตุพรอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นบุตรชายของในขาวก็เดินขึ้นไปบนดอยไปตามหาวัวที่หายไป
แล้วก็ไปเจอนายอิลุยกับนายจ่อเป็นชาวกะเหลี่ยงเนี่ย
แล้วก็เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะสี่คนนี้เป็นเพื่อนกัน
ก็เห็นเพื่อนเดินขึ้นมาเออมามากินเหล้าด้วยกันมานี่มานั่งล้อมวงกันอยู่กระท่อมกลางป่า
แบบนี้บนดอยหลังจากเมาได้ที่ครับนายจตุพรกับนายจ่อขอตัวไปนอนในกระท่อมละกันเหนื่อยแล้ว
ส่วนในขาวกับอีลุยเป็นเพื่อนกันเนี่ยนั่งดื่มกันต่อ
เป็นเพลงของชนเผ่าเขานะดังลั่นดอยเลยลั่นดอยเลย
แต่ในขาวแย่งมาไม่เอาไม่รู้เรื่องอยากฟังลูกทุ่งในขาวก็มาเปลี่ยนเป็นเพลงลูกทุ่ง
ทำให้อีลุยโกรธมากเพราะฟังลูกทุ่งไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายทะเลาะกันถึงขั้นกับมีปากเสียงกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ปั้งเดียวคุณผู้ชมลูกชายตื่นขึ้นมา

คือพ่อตายแล้วอะคาวงเล่า ถูกอีลุยยิงก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ นะฮะหลังจากแจ้งตำรวจ

แล้วก็ช่วยกันแบกศพลงมาจากดอยระยะทางเนี่ยแปดกิโลนะแบกศพพ่อลงจากดอยเพราะว่าเส้นทางนี้มันขึ้นยากลำ
บากลงก็ยากนะต้องชนะสูตรกันเบื้องต้นก็อีลุยก็เป็นผู้ก่อเหตุก็มอบ
สรุปแล้วก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชม

แย่งกันเปิดวิทยุสุดท้ายก็ฆ่ากันตาย
สุดท้ายเนี่ยมันอีกทีนึงมันก็คือเกิดจากเหล้านั่นแหละ

พอดื่มเหล้าไปนิสัยคนก็เปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน
เพื่อนก็กลายเป็นศัตรูกันถึงขั้นกับฆ่าแกล้งกันแบบนี้
แต่พอโทษเล่าบางทีก็สงสารเล่าเหมือนกันนะ
จริงมันก็อยู่เฉยอยู่ที่คนดื่มนั่นแหละค่ะ

อย่าดื่มจนขาดสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แบบ
จากนี้จะฟังเพลงอะไรคุยกับเพื่อนก่อนนะครับ
ให้เพื่อนแบบว่าอย่าโกรธเออก่อนจะเปลี่ยน